ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับประชาชนจำนวนมากนั้นต่างข้อเข้าร่วม
แสดงความอาลัยถวายความเคารพสูงสุดแด่สมเด็จพระสังฆราชในวันนี้ครับ
อำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งเป็นสถานที่จัดพระเมนจำลอง
เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลถวายแด่สมเด็จพระยานสังวร
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
พร้อมกับพิธีที่กรุงเทพมหานคร
นิมนต์พระสงฆ์วางดอกไม้จันทร์ที่หน้าพระเมนจำลองนะครับ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการร่วมวางดอกไม้จันทร์
โดยมีประชาชนมาร่วมงานกว่า หนึ่งพัน คนครับ
ส่วนที่พระอุโบสถวัดศรีคมคำพระรามหลวงอำเภอเมืองพยาว
นะครับคณะสงฆ์พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดข้าราชการและประชาชน
ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลถวายแด่สมเด็จพระสังฆราช

โดยประกอบพิธีไปพร้อมกับส่วนกลาง
จะมีพิธีนำดอกไม้จันทร์เข้าเผาในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ส่วนที่หอพระประวัติสมเด็จพระสังฆราช วัดเหนืออำเภอเมืองกาญจนบุรี นายศักดิ์สมบุญโตผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลพระศพและถวายดอกไม้จันทร์
โดยได้จัดพระโกรธทองน้อยจำลองตั้งบนพระเมนลอยจำลอง
และปลูกข้าวพันหอมการจากบ้านดอนเจดีประดับรอบเมนแทนดอกไม้
ครับ ขณะที่ประชาชนชาวนครราชสีมากว่า สองพัน คนนะครับ
ร่วมแสดงความอาลัยและถวายดอกไม้จันทร์ที่ฌาปนสถาน วัดสุทธจินดาวรวิหาร
อำเภอเมือง โดยมีนายวิเชียรจันทรโณทัย
ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานฝ่ายคารวาส
และพระธรรมวรนายกที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด

นอกจากนี้ยังมีพระผงสมเด็จพระสังฆราชแจกให้กับประชาชน สองพัน ชุดครับ
ด้านนายรณเดช พัฒนรัฐ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา และพระราชปัญญามุนี เจ้าคณะจังหวัดยะลา
รวมถึงพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีถวายดอกไม้จันทร์ที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา
เพื่อแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายท่ามกลางตำรวจทหารและฝ่ายปกครองดูแลความปลอดภัย
และที่จังหวัดสุราธานีนะครับพระสงฆ์สิบแปดวัดในอำเภอกเกาะสมุย
ร่วมทำพิธีสวดอภิธรรมต่อหน้าพระรูปสมเด็จพระสังฆราชที่วัดแจ้ง ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่
ก่อนมีพิธีวางดอกไม้จันทร์แสดงความอาลัยครั้งสุดท้ายถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชครับ